เรื่องคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเรื่องของรถเหมือนกัน
กลายเป็นบรรทัศน์ของสังคมไปเรียบร้อยแล้ว
คุณจะไปจอดรถขวางหน้าบ้านใครไม่ได้

เหมือนคดีป้าทุบรถนี่โอ้โหโด่งดังครับ

สุดท้ายสารตัดสินเลยนะผู้หญิงที่ไปจอดขวาง
ปรับ ห้าพัน มีโทษจำคุกด้วย
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
อิทธิฤทธิของขวานป้าตลาดแตก

ชื่อแบบนี้ ตอนแรกเป็นขวานมหัศจรรย์
ป้าทุบรถตอนนี้เป็นอิทธิฤทธิขวานป้าตลาดแตก
กลายเป็นคำเรียกเรื่องราวของนางสาว

แล้วก็นางสาวมณีรัฐแสงพัทรโชธ

กระบะเนี่ยเป็นของนางสาวรัชนีกรเลิศวาสนาที่
เอารถไปจอดขวางหน้าบ้านป้าเขา

ป้าเขาก็ตามหาก็ไม่มีไม่ยอมมาเออ จอดขวางนี่ไม่ได้ปลดเกียร์ว่างนะคะ
เข็นไม่ได้ด้วย นะฮะ เข็นไม่ได้เลยค่ะ
จนกลายเป็นที่มาของการปิดตลาดเถื่อนรอบบ้านคุณป้าไปเลยคือ
มันกระทบเป็นโดมิโนไปหมด เหตุผลที่คนไปจอดคืออะไร ค่ะ
ไปซื้อของในตลาด ซื้อของตลาดแล้วตลาดนะมาเปิดได้ยังไง
อันนี้มันที่อยู่อาศัยเป็นโครงการจัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัย
ถูกต้องคือคราวนี้มันกระจายเป็นวงกว้างไปหมดเลยนะคะ

เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าบ้านคุณป้าจะมีป้ายสีฟ้าใหญ่ติดอยู่

ก็คือแอบไปเปิดตลาดไม่ถูกต้องผิดระเบียบการจัดสรร ของ สำนักงานเขตสกปรกมี หนูมี อะไร
สุดท้ายก็ปิดตลาดเถื่อนรอบบ้านคุณป้านี้ในศรีนครินเขตประเวศกรุงเทพมหานคร
แต่เรื่องมันก็ไม่จบเพราะว่าคุณป้าเนี่ยไปฟ้องศาลให้สารตัดสิน
ระหว่างรถกระบาดที่จอดขวางแล้วป้าเนี่ยไปทุบรถเพื่อรักษาสิทธิ
ตกลงใครเป็นคนผิด คนทุบผิดหรือคนจอดขวางผิด
เมื่อวานสารพิพากษาให้นางสาวรัชนีกรคนนี้คือเจ้าของกระบะ
เป็นฝ่ายผิดเพราะ เห็นว่าเป็นการกระทำที่เล็งเห็นผล ค่ะ
ให้ป้าเจ้าของบ้านเดือดร้อนรำคาญแม้จะจอดในทางสาธารณะก็ตามแต่หน้าบ้านของเขา
สารจึงลงโทษนางสาวรัชนี รัชนีกรเจ้าของรถให้จำคุกสิบห้าวัน
ปรับ ห้าพัน บาทแต่ให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีเป็นพลเมืองดี
โทษจำคุกนั้นรอลงอาญาไว้หนึ่งปี
และทั้งหมดทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นบรรทัศน์ใหม่
สำหรับใครที่คิดจะไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่น
คุณจะเจอโทษทั้งจำทั้งปรับแบบนี้นะครับ
โอ้โหคิดให้ดีนะฮะใครจะไปจอดขวางบ้านเขา
แล้วจะไปเขียนจดหมายด่าเจ้าของบ้านแบบที่เราเคยอ่านข่าวไป

อย่าคิดว่าแป๊บ เดียวไม่เป็นไรหรอก นะฮะ

อยากให้ป้าทาวน์เฮาส์ไปแจ้งความแล้วเอาผิดคนที่เขียนด่าป้าแบบนี้